และที่สำคัญนะตัวเด็ดก็คืออาหารสไตล์อีสานแซ่บ
นะคะวันนี้บันเทิงไทยรัฐขอเสิร์ฟความแซ่บสักหน่อยละกัน
จะเป็นยังไงไปติดตามจากรายงานพิเศษเลยค่ะ

บอกเลยว่านาทีนี้ไม่มีใครไม่รู้จัก
เพราะนี่คือร้านอาหารสไตล์อีสานของพี่อีทโปรงลาง
ที่มีลูกค้าแวะเวียนกันมาลองลิ้มชิมรสกันไม่ขาดสาย
แถมตอนนี้ยังพัฒนากลายมาเป็นสถานที่ถ่ายทำ
แล้วก็ชื่อรายการยูทูปที่โด่งดังของพี่อีท
ยอดวิวหลักล้านแทบทุกคลิปเลยจ้ะพ่อจ๋า

ว่าความสำเร็จของคอนเทนต์ลูกอีสาน
จัดเมนูเด็ดเสิร์ฟแขกรับเชิญ
ล้วนแล้วแต่เป็นดาราศิลปินคนดังแทบทุกวงการ
ดังนั้นความม้วนความแซ่บจะเป็นอะไรไปไม่ได้
ถ้าไม่ใช่สารพัดเมนูอีสานที่พี่อีท

ที่ทำเอาแขกรับเชิญต้องซูดปากเลยค่ะ

ทั้งเพชรทั้งแสบแซ่บก็ถึงสวง
โอ้โห เมนูเด็ดที่กลายเป็นซิกเนเจอร์ของรายการ
ก็ต้องยกให้ซอยจุจากครัวสแตกแดกตับ
ที่จัดมาเสิร์ฟบ่อยโอ้โห
เป็นตาแซบคักอาย หรือจะเป็นต้มอึ่ง
ซดน้ำซูดเข้าไปโอ้ยมันคล่อง
คออ้าวแต่แขกรับเชิญดูหน้าด้วยจ้า
ก็มีทานได้บ้างไม่ได้บ้างแบบนี้ค่ะคุณผู้ชม
กินมานานนะพี่นะ โอ้ชอบมากชอบมาก
มาก ชิมให้ดูนะฮะนี่นี่ ชมครับ โอ้โหไข่ไข่ไข่ แนะนำ
ต้องมาต้องมาต้องมาอร่อยอร่อยทุกอย่าง
อร่อยนะพูด กินอะไรได้บ้างเนี่ย อืมโอ้
ข้าวเหนียวกินข้าวเหนียวได้อย่างเดียว
สงสัยต้มอึ่งมันยากไปลองใหม่ลองใหม่หนูนาย่างหน่อยเป็นไง
เหยื่อโทษโทษแขกรับเชิญยังหนีไม่พ้นหนุ่มลูกครึ่ง
ตูนบริบักษ์ตากบริบูรณ์ประเดิมหนูนาย่างครั้งแรกในชีวิต
ไม่ใช่แค่หอมอย่างเดียวนะคะมันนัวตั๊กคอนเฟิร์มเอง
บอกเลยว่าเด็ดมากจ้า
ฝรั่งกินหนูนะผู้ชมลองดูนะ
ครั้งแรกของตั๊กบริบูรณ์ครับหนูนาย่าง
โคตรเฟี้ยวเลย เฟี้ยวมากพี่

ไม่ต้องถึงมือพี่อีทโชว์เมนูเด็ด
พอได้แขกรับเชิญเป็นคนอีสานบ้านเห่า
ขอเข้าครัวจัดให้ซะเอง
เอาจัดให้จัดให้ซกเล็กสุดคนยโสธร
เอาเอาเอาแซ่บคักแซ่บนัว
แซ่บอีหลีอีหลอกระดอกระเดียพ่อแม่พี่น้อง

คือบ่ออกวะ อ๋อไอ้ โอ๊ยโอ๊ย

ขมบ่ ครับ ขมเขาเนื้อเขาเรียกว่าขมเขาเนื้อเลย แซ่บทุกจานนัวทุกเมนู
พี่อีทโปงลางแห่งครัวสแตกแดกตับขอการันตี
เห็นแบบนี้แล้วมันน้ำลายไหลค่ะพี่ค่ะ
งวดหน้าขอบันเทิงไทยรัฐไปบุกบ้างอะไรบ้าง
อยากจะรู้จริง มันสิแซ่บเหมือนเบิ่งคลิปเจ้าบ่อ้าย

โอ้ยเป็นไงคะ
เออดิฉันอยากลองเลยไหมอยากลองต้มอึ่งไปเลยจ้ะ
เมนูนี้แหละมันแซ่บคักแซ่บนัวคุณผู้ชมค่ะ
ก็ใครก็ติดตามได้เนาะนะคะกับรายการสแตกแดกตับนะคะ
คราวหน้าพี่อีทจ๋าขอบันเทิงไทยรัฐเนี่ยไปด้วยไปด้วยแล้วกันเนาะ
เรือนขวัญเขาจะตามไปอยากชิมไงตามไป ชิมด้วยเอ้ ออะ โอ